วิดกลายพันธุ์ที่มันชื่อว่าโอมิครอนนะครับ
ตอนนี้โอมิครอนไทยจะขยับไปแตะ หนึ่งพัน รายแล้ว
กลัวหรือยัง หนึ่งพัน รายสำหรับประเทศไทยฮะ
เศษรับรองว่าวันนี้ถึง หนึ่งพัน แน่นี่คือตัวเลขของเมื่อวานนี้ฮะ
ตัวเลขโควิดติด สามพันสามสิบเจ็ด รายตาย ยี่สิบห้า ศพ
ตัวเลขสะสมผู้ติดโควิดสองล้านหนึ่งแล้วเกือบเกือบจะสองล้านสองแสนรายแล้วนะครับ
แต่สำหรับจำนวนที่ติดกันเนี่ยนอกจากโควิดสายพันธุ์ต่างแล้ว
สายพันธุ์ใหม่โอมิครอนโอมิครอนบ้านเราก็ติด เก้าร้อยสามสิบสี่ ราย
กระจายอยู่สามสิบสี่จังหวัดทั่วประเทศไทยฮะและรอบนี้เนี่ย
มาจากต่างประเทศ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายในประเทศ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
แปลง่ายโอมิครอนจะทะลุ หนึ่งพัน รายแล้วสำหรับประเทศไทย
แต่คุณหมอทวีสินบอกว่าโอมิครอนไม่น่ากลัวอ้าวทำไมท่านพูดอย่างเงี้ย
เมื่อวานนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข
เขตสุขภาพที่สิบซึ่งท่านเป็นโคศกสบคด้วย
ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดคุณหมอบอกโอมิครอนไม่น่ากลัว
อย่าเพิ่งโกรธคุณหมอสิต้องฟังตรงนี้ก่อน
คือมันติดง่ายติดเร็วแต่ความรุนแรงเนี่ย
มันยังไม่รุนแรงเท่ากับสายพันธุ์อื่นก่อนหน้านี้นะครับ
แต่เพื่อความไม่ประมาทดังนั้นอย่าประมาทกาดก็อย่าตกด้วย
มาตรการเดิมช่วยปกป้องเราได้ไม่ว่าจะเป็นสวมหน้ากากอนามัยไปทุกสถานที่
ล้างมือบ่อยเว้นระยะห่างอันนี้จะช่วยได้นะครับ
คุณหมอทวีสินโคศกสบคบอกไว้แต่เรื่องนี้ก็ยังไว้ใจไม่ได้จริง
ไม่ไว้ใจไม่ได้ขนาดไหนกระทรวงสาธารณสุข
หมอหนู รองนายกอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านออกหนังสือเลยนะออกหนังสือภายในของกระทรวงสาธารณสุข
จากบ้านตัวเองได้ทำก่อนเลยฮะเพื่อความปลอดภัยเพราะยังไม่แน่ใจ
กับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นถือว่านำร่อง
ตอนนี้สำนักนายกรัฐมนตรีเองก็ออกหนังสือต่อเนื่องมาเช่นกัน
ให้หน่วยงานทุกสังกัดพิจารณา
แต่ที่ของกระทรวงสาธารณสุขคือเจ็ดวันหลังจากปีใหม่

ถึงสิบสี่มกราคมปีหกห้า
พิจารณากันเองเลยว่าหน่วยงานไหนที่หยุดแล้ว
Work from home แล้วจะไม่เป็นปัญหาต่อพี่น้องประชาชนหยุดเลย
ขนาดเปิดมาการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรก เป็นไง
เขานัดกันแบบระบบ video conference เต็มรูปแบบ
คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าขนาดคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็ยัง work from home

เพราะฉะนั้นเที่ยวเนี่ยมันจะก็สนุกอะ
แต่มันจะสนุกแบบไม่สุดอีกแล้วนะครับสำหรับสถานการณ์โควิด
สำหรับสถานการณ์โอมิครอนบ้านเราประเทศไทย
ดูการฉีดวัคซีนฮะตัวเลขการฉีดวัคซีนเป็นตัวเลขของสามสิบธันวาคม
ฉีดไป สามแสน สองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบหก โดสนะฮะเข็มหนึ่ง สอง สามและสี่
ส่วนตัวเลขภาพรวมทะลุร้อยห้าล้านยังฮะ
ยัง หนึ่งร้อยสี่ล้านหกแสนหนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด โดส
นับถอยหลังก็คือวันนี้เหลืออีกหนึ่งวัน
เป้าหมายลุงตู่จริงทะลุไปตั้งหลายวันก่อนแล้วฮะ
ล้านโดสแต่เข็มที่สำคัญคือเข็มสอง
กับเข็มสามในการบูสเตอร์วัคซีนนะฮะ

เพราะว่าปีหน้าปีหกห้ายังต้องสู้กันอย่างหนัก
เรื่องของสถานการณ์โควิดนะฮะ ถูกต้อง